เพราะว่าพาคุณผู้ชมมาเที่ยวงานประจำปีของจังหวัดนครพนมค่ะ
งานสักการะพระธาตุพนมเริ่มงานตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะ
และสภาพอากาศเหมาะมากค่ะกับการมาร่วมงานแบบนี้
ส่วนภาคกลางอากาศร้อนชื้นโอ้ยวันนี้สภาพอากาศแตกต่างกันไป
ตรวจสอบกันเลยค่ะเริ่มที่เรื่องของฝนกันก่อนเลย
ภาพถ่ายดาวเทียมณช่วงเวลานี้จะเห็นกลุ่มเมฆฝนเกิดขึ้นที่ภาคใต้แล้วนะคะ
วันนี้ภาคใต้ฝนตกร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะ
โดยจะเริ่มนะคะช่วงเช้าเช้าเลยค่ะส่วนภาคเหนือลมหนาวที่เกิดขึ้นนะ
ช่วงเวลานี้เป็นลมที่เกิดจากลมฝ่ายตะวันตกปัจจัยเหมือนเดิมเลยค่ะ
พาเอาความหนาวเย็นมาจากประเทศเพื่อนบ้านก็คือฝั่งเมียนมา
พอพัดเข้ามาแบบนี้แล้วภาคเหนือหนาวก่อนเลย
ภาคที่หนาวตามมาคือภาคอีสานยอดดอยยอดภูภาคเหนือยังคงมีแม่คะนิ้งนะคะ
ส่วนเรื่องของฝนโอ้โหภาคใต้ฝนเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
แต่เริ่มจากในทะเลหลังจากนั้นช่วงบ่ายพัดพาขึ้นมาเข้าสู่ฝั่ง
เห็นไหมคะภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่ชุมพรเป็นต้นไปจนถึงนราธิวาส
ฝนตกตลอดช่วงบ่ายนี้เลยค่ะพอฝนตกแบบนี้คลื่นก็ต้องสูงตามไปด้วย
แต่ยังคงเป็นจุดเดิมนะคะจุดไหนที่มีฝนทั้งทะเลอ่าวไทยและอันดามัน
จุดที่เป็นสีน้ำเงินคลื่นสูงประมาณสองเมตร
แต่ไม่ได้ส่งผลกระทบกับการเดินเรือนะคะขึ้นเรืออาจจะโคลงเคลงนิดหน่อย
มาดูเรื่องของอากาศเย็นกันบ้างค่ะ อากาศเย็นจะยังคงเห็นเส้นสีฟ้าๆเนี่ย
แตะอยู่ในประเทศไทยแต่ทีนี้เส้นสีแดงเขาก็ยังอยู่
ภาคกลางช่วงนี้อาจจะมีอากาศร้อนหน่อยนะคะ
ลักษณะร้อนชื้นทำให้รู้สึกเหนียวตัวค่ะ แต่ว่าลมเย็นนะคะ
จะยังคงมีอยู่นะคะจะเห็นว่านี่แม่คณิ้ง แม่ แม่ยังมาอีกเหรอ
ไหนบอกว่าจะเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนแล้วว่ะแม่คะนิ้งนี่คือภาพที่ดอยอินทนนท์ค่ะ
เมื่อวานนี้ที่ดอยอินถนนเขาบอกว่าอุณหภูมิลดฮวบเลยนะ
ห้าองศาเซลเซียสและแม่คะนิ้งปรากฏให้เห็นรอบที่ยี่สิบหก
ของฤดูหนาวในประเทศไทยปีนี้และคาดว่าแม่
จะยังคงอยู่กับเราไปอีกสองถึงสามครั้งตลอดสัปดาห์นี้ค่ะ
อากาศบนดอยจะยังคงหนาวถึงหนาวจัดต่ำสุดอาจจะลงไปที่
สามองศาเซลเซียสได้สวยนะแต่ก็ระวังสภาพอากาศด้วยนะคะ
ระวังร่างกายจะป่วยจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นด้วยแต่ทีนี้ค่ะ
สุโขทัยฝนตกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไร่ยาสูบเขาไม่ชอบฝนนะคะ
นี่คือภาพน้ำท่วมขังไร่ยาสูบตำบลทับพึ่งตำบลบ้านนา
ตำบลเกาะตาเลี้ยงอำเภอศรีสำโรงต้นยาสูบถูกฝนสภาพเป็นแบบนี้ค่ะ
เหี่ยวเฉายืนต้นตายเป็นพันพันไร่โอ้โหเก็บไม่ได้แล้ว
ต้องทำลายทิ้งเท่านั้นน่ะนะคะเกษตรกรบอกว่าเนี่ยขาดทุนไปเกือบครึ่งแสนค่ะ
น่าเห็นใจนะคะแบบนี้ต้องตรวจสอบสภาพอากาศแล้วนะคะ แล้วหลังจากนี้ไปสภาพอากาศมัน
ต่างกันไปแบบนี้ด้วยอะค่ะ อะช่วงนี้ได้เวลาแล้วนะคะที่ดิฉันจะขอรำนมัสการพระธาตุพนมเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวนะคะ
เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ค่ะ
ไปเที่ยวกันได้นะคะสภาพอากาศดีดีค่ะ สวัสดีค่ะ